ดูเรื่องที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเกิดจากความหึงหวงอีกแล้ว

ง้อกันไม่สำเร็จก็ถึงขั้นฆ่าเขาตายอีกแล้ว

เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพบางโทรัฐนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากที่มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
ในบ้านพักหลังหนึ่งที่ตะบนชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
แมวเมิลที่บ้านนี่ยังวิ่งอยู่เลยนะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักไม้นะครับเป็นไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูง
อายุสี่สิบห้าปีก็นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
ที่ร่างกายก็มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าท้องด้านขวาแล้วก็ข้อมือขวา
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนก็คือนางสาวถาวรสกุลเต็ม
อายุสี่สิบสามปีเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตาย
ตอนนั้นก็มาช่วยดูแลแม่ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็ถูกกระสุนยิงเฉียดแก้มบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีปืนลูกซองหนึ่งกระบอก
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง สามปลอกตกอยู่นะฮะ

ตำรวจสอบปากคำลูกชายของผู้เสียชีวิต
นายอมรเทพเนียมนาคอายุยี่สิบเอ็ดปี
บอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
พ่อแท้นั่นเองเป็นพ่อแท้ของเขา

ชื่อว่านายธนพลเนียมนาคอายุสี่สิบหกปี
เหตุการณ์เนี่ยลูกชายบอกว่าพ่อเนี่ยไปมีภรรยาใหม่

ส่วนแม่ย้ายมาอาศัยอยู่ที่บ้านของยาย

พ่อที่ไปมีเมียใหม่เลิกกับเมียใหม่
ก็เลยย้อนกลับมามาอยู่บ้านหลังเดิม
แล้วก็พยายามมาตามง้อขอคืนดีกับแม่

อยู่บ้านติดกันแต่ไม่สำเร็จ
กระทั่งเมื่อวานนี้พ่อกับแม่มีปากเสียงกันแบบอย่างรุนแรง

อยู่ดีพ่อมาดักยิงแม่
ขณะที่แม่มาให้อาหารแมวอยู่หน้าบ้าน

แล้วก็ยังยิงเพื่อนสนิทของแม่ที่อยู่ที่บ้านเนี่ย

เหมือนพ่อเขารออยู่ตรงนี้ รออยู่พอเปิดมาปุ๊บ ยิงเลย ยิงแม่คนเดียวเลยสามที ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ได้
ไม่ถามเลยไม่ได้คุยเลยเปิดปุ๊บยิงเลย
พ่อแม่เขาตักอาหารให้แมวอยู่
จังหวะเหมือนกับแฟนบอกว่าได้ยินเสียงแม่เรียกพ่อ

แต่เดี๋ยวนี้ก็ทะเลาะแบบ
เรามาลำดับเหตุการณ์ด้วยภาพกราฟิกนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายธ
พลเนียมนาคอายุสี่สิบหกปี
กับนางสาวปานทิพย์มากเปี่ยมอายุสี่สิบห้าปี
สองสามีภรรยาเขาอยู่บ้านกับลูกนะคะ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านแม่ของนางสาวปานทิพย์เพียงแค่สามเมตร

นางสาวปานทิพย์ก็ขนข้าวขนของไปอยู่บ้านแม่ที่อยู่ติดกัน
หลังจากนั้นนายธนพลเลิกกับภรรยาใหม่
ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านหลังเดิม
จากนั้นเนี่ยนายธนพลพยายามจะตามง้อขอคืนดีกับนางสาวปานทิพย์ค่ะ
แต่ง้อเท่าไหร่ก็ง้อไม่สำเร็จ
ซึ่งแม้ว่าอดีตภรรยาจะไม่ยอมใจอ่อนกลับไปคืนดี

แต่ว่าเมื่อวานนี้นายธนพลต้องไปขึ้นศาลในคดีครอบครองอาวุธปืน
ชวนนางสาวปานทิพย์ไปเอาปืนที่เก็บไว้ในห้องภรรยาใหม่ที่เพิ่งเลิกกัน

นายธนพลก็ไปโมโหเขาไปโมโหนางสาวปานทิพย์เนี่ยค่ะ ครับ
เช้าวันนี้นายธนพลก็เลยถือปืนลูกซองมาดักรอหน้าบ้าน
พอเห็นนางสาวปานทิพย์เปิดประตูออกมาหน้าบ้านกำลังให้อาหารแมวเท่านั้นล่ะ ครับ
ยิงใส่เลย จนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
แล้วก็เอาปืนยิงนางสาวถาวรสกุลเต็มอายุ สี่สิบสาม ปีที่เป็นเพื่อนสนิท ของนางสาวปานทิพย์ด้วยนะคะ

หลังจากนั้นเนี่ย ทางด้านของกระสุนเนี่ยไปเฉียดแก้มของนางสาว ถาวรที่เป็นเพื่อนสนิทของนางสาวปันทิพย์
เขาก็เลยบาดเจ็บไปเล็กน้อยเขาแกล้งตาย
ใช่ค่ะเขาบอกเขาแกล้งตายแกล้งล้มลงไปเขาเลยรอด
เนี่ย แล้วก็กระสุนถูกรถที่จอดอยู่ด้วยนะคะจนได้รับความเสียหาย
จริงแล้วผู้ก่อเหตุพยายามจะยิงซ้ำนะ
แต่เขาบอกว่าโชคดีนะปืนมันยิงไม่ออกไม่รู้เพราะสาเหตุอะไร

พยายามจะยิงซ้ำอีกตั้งสองนัดอะครับ
คือความจริงเขานัดกันว่าจะต้องขับรถไปส่งลอดช่องที่กรุงเทพ

ออกมาหน้าบ้านพอดีก็เลยโดนด้วยเลย
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
นายธนพลก็ไปหยิบขวดยาค่าย่ามาดื่มนะ
ไม่รู้ว่าตั้งใจจะฆ่าตัวตายหนีความผิดหรือเปล่า

หมายเลขทะเบียนสองแปดเจ็ดศูนย์สมุทรสาคร
ไม่ทราบหมวดอักษรแล้วก็หนีไปทางอำเภอบ้านแพ้ว

หนีไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

ค่ะ คือทางตำรวจแจ้งความคืบหน้าแล้วอะค่ะ

ผู้กำกับการสพบางโทรัฐนะคะ

ที่ห้องช่วยฟื้นคืนชีพโรงพยาบาลบ้านแพ้ว

เพราะได้รับแจ้งว่านายธนพลคนนี้

ไปรักษาอาการชักเกร็งจากพิษ

เบื้องต้นนายธนพลผู้ต้องหายังพอรู้สึกตัวอยู่บ้าง
แต่ยังพูดอะไรไม่ได้หมอก็ให้ล้างท้องรักษาให้หายก่อน
แล้วตำรวจก็ต้องทำการสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ ครับ
คือพี่ชายของผู้ต้องหาเนี่ยพี่ชายของนายธนพล
ชื่อว่านายอนันต์เนียมนาคอายุห้าสิบเอ็ดปีบอกว่า
ตอนเย็นเขากลับบ้านมีญาติมาบอกว่าเห็นน้องชาย
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปที่กระท่อมบ่อปลา
ตัวเองก็ตามเข้าไปดูเห็นน้องชายนอนชักเกร็งอยู่
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจแล้วก็พาน้องชายไปโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
ตอนนั้นพี่ชายบอกไม่รู้อะไรก็คิดว่าน้องชายไปกินยาค่าย่าเฉย
ไม่รู้ว่าไปก่อเหตุฆ่าคนตายแล้วก็ไม่รู้ว่ากินยาฆ่าย่าไปมากน้อยขนาดไหน
แต่เห็นอาการชักเกร็งก็เลยส่งโรงพยาบาล
ตำรวจเขาเลยตามไปต่อที่โรงพยาบาลก็เจอ

เพราะว่าตอนหลังที่ก่อเหตุแล้วเนี่ย
บ้านของเขาเนี่ยอยู่ติดกับบ้านของแม่ยาย
บ้านของภรรยาที่เลิกกันไปแล้วเนี่ยแล้วเขาย้ายไปอยู่กับแม่แต่อยู่ใกล้กัน
แต่ไปตรวจคนที่บ้านพักของนายธนพลเนี่ยไปเจอจดหมายสองฉบับ

ระบุว่าพ่อขอโทษลูกนะพ่อรักแม่มากแต่แม่ไม่คุยกับพ่อ
แม่ชอบโกหกพ่อหลอกพ่อพ่อถึงเป็นแบบนี้
รักลูกสุดหัวใจโทรไม่รับ
แม่บอกพี่โตแล้วอยู่ได้คนเราต้องมีเดินผิดบ้าง
ไม่มีใครอยากเดินผิดหรอกตัดใจกับปัญหาทุกอย่างตั้งใจทำดีแล้วนะ
ที่ได้รับคือคำโกหกเราไม่ชอบคนโกหก
แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของตัวผู้ต้องหาคนคนเดียวนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเขียนไว้ในจดหมายสองฉบับที่ทิ้งเอาไว้นะคะ
ฝั่งภรรยาอดีตภรรยาเขาเสียชีวิตไปแล้วไง
เขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงแถลงไขอะไรแล้ว
แต่ก็โดนข้อหานักเลยค่ะพอตำรวจบอกว่าเจอตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว
ก็มีการขออนุมัติสารออกหมายจับนะคะ
ก็ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นและมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้หมอก็รักษาผู้ต้องหาให้อยู่ในอาการที่ปลอดภัยแล้วนะคะ

ก็หลังจากนี้สพบ้านแพ้วอายัดตัวไว้ก่อนนะคะ

เราก็พูดกันหลายครั้งหลายหนเวลามีคดีแบบนี้นะ
การใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาเรื่องความรักที่มันไม่สมหวังเนี่ย

มีกรณีตัวอย่างหลายเหตุการณ์ที่มันนำมาซึ่งความสูญเสียนะคะ